กินของขาวแล้วก็จะต้องกินของหวานกันต่อ
เพราะว่าวันนี้มีเมนูของหวานแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งมาฝากค่ะคุณผู้ชม

จริงก็ถูกอาจจะพูดว่าเป็นมังคุดก็เป็นมังคุดถูกไหม
คือมันคือบัวลอยที่เราเห็นอยู่เนี้ยมันเป็นบัวลอยจบพื้นยาก

อย่าล็อกไม่เอาอย่าล็อกเดี๋ยวตีกัน
เจ้าของไอเดียและก็คนทำเนี่ยคือนางสาวเกรดแก้วกระต่ายทองค่ะ
เจ้าของร้านบ้านขนมเล็กจังหวัดชัยนาธ
ที่แบบมันน่ารักมากน่ารักจนบางคนก็ไม่กล้าทานเลย

แต่ถ้าเป็นดิฉันนะน่ารักขนาดไหนก็ทานได้
แน่นอนอยู่แล้วคุณกินราบเลยแหละ

เจ้าของเขาคิดต่อยอดมาจากบัวลอยธรรมดา

ให้มันเป็นรูปร่างผลไม้สีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
เป็นผลไม้บ้างดอกไม้บ้างแล้วแต่ว่าวันไหนจะปั้นเป็นรูปอะไร
บวกกับกะทิที่หวานมันหอมกลม
ราดด้วยมะพร้าวอ่อนขูดแล้วก็เผือกค่ะคุณ
นี่คุณดูราดน้ำกะทิเสร็จป๊าบใส่เผือกลงไป
ปึ๊สลงไปเต็มแน่นเขาไม่ได้ใส่มาชิ้นสองชิ้นนะคะ
เขาใส่มาเต็มถ้วยคุณดู
โอ้โหแบบนี้ก็หวานมันครบเครื่องเลยทีเดียวแล้วมีความหอมด้วย
ถูกต้องแล้วราคา ยี่สิบห้า บาท
เมื่อสักครู่นี้รับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอน
และนอกจากบัวลอยฟรุ้งฟริ้งหน้าตาน่ารักแล้วนะคะ
ที่ร้านก็ยังมีขนมอื่นแบบนี้นั่นก็คือถั่วแปบนั่นเอง
มีอีกมีขนมต้มด้วยนะคะ
นมต้มนี่ดิฉันชอบทานมาก
ขนมต้มเนี่ยจะต้องใช้มะพร้าวที่เป็นแบบมะพร้าวทึนทึกแบบอ่อนหน่อย
แล้วก็ลูกชุบลูกชุบก็หน้าตาน่ารักสีสันสวยงามเหมือนกันนะคะ
และก็ยังมีวุ้นกะทิด้วย
ใครที่ชอบทานวุ้นเด็กน้องหนูน่าจะชื่นชอบ
มีวุ้นพี่บาวเซลลี่อะไรอย่างนี้น่ารัก
น่ารักเกินอะผมว่าไอ้วุ้นเมื่อสักครู่เนี่ยเด็กเผลอ
ชอบที่จะสะสมชอบที่จะเล่นแต่ไม่กล้ากินหรือเปล่า
อาจจะกล้านะต้องลองดูนะคะ
เพราะว่าเป็นไอเดียเก๋ที่เขาคิดค้นขึ้นมา
ใครสนใจก็สามารถไปลองชิมกันได้นะคะ

และตลาดนัดคลองถมทุกวันจันทร์

แต่ถ้าไม่สะดวกไปชัยนาธ
ไม่สะดวกเดินทางไปซื้อที่ร้าน

หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว
หรือติดต่อทางเฟซบุ๊ก
บ้านขนมเล็กชัยนาธค่ะ
เสิร์ชเข้าไปนะครับในเฟซบุ๊คบ้านขนมเล็ก
ล็กแต่ว่ารสชาติใหญ่โตโมโห
อยากกินบัวลอย

อะไรทำไม ทำไม

ทั้งคู่ ทั้งคู่ แม่ก็คงอยากกินด้วย

อยากกินแต่ว่าอ้างน้องสเกลตลอด